สิบเก้า ทำให้ร้านอาหารหลายร้าน
ตัดสินใจต้องปิดตัวลงหรือว่าลดจำนวนสาขาลง

รวมทั้งร้านข้าวแกงถนัดแดกของหม่อมถนัดแดกด้วย

แต่บางส่วนเหมือนกับว่าไปโพสต์แบบในเชิงให้ร้าย
หมินประมาททำให้เขาเสียชื่อเสียงใส่ร้ายอะไรแบบนั้น
เรื่องของการให้บริการซึ่งจริงเท็จอย่างไรเราก็ไม่ทราบ
แต่ว่าเจ้าของร้านเขาบอกว่าเดี๋ยวจะเอาผิด
กับคนที่ไปโพสต์อะไรแบบนั้นนะครับ
หม่อมถนัดแดกครับได้โพสต์ในเฟซบุ๊กแจ้งปิดข่าว
เป็นข่าวของการปิดร้านข้าวแกงถนัดแดกทั้งหกสาขา
ก็มีสาขาศาลายาแปดริ้วสิงห์บุรีมหาชัยพารากอนแล้วก็เอ็มโพเรียมอย่างถาวร
พร้อมข้อความระบุว่าเกือบสามปีที่ผ่านมา
ที่ได้อยู่ที่ศาลายายอมรับว่าผูกพันกับสาขานี้
แล้วก็เสียใจที่ต้องมีการประกาศปิดตัวอย่างถาวร
เนื่องจากว่าสถานการณ์ของโควิดสิบเก้าที่ผ่านมามันหนักมาก
ต้องหยุดให้บริการแต่ยังคงเหลืออยู่สิบสองสาขาในปั๊มปรท.
สาขาที่เปิดแล้วก็สาขาเกษตรวังมะนาวด้วย
หลังจากที่เขามีการโพสต์เรื่องราวนี้ไป
หม่อมถนัดแดกก็มีการแพร่ไปในโลกออนไลน์
แต่มีชาวเน็ตเยอะมากเลยที่เข้าไปให้กำลังใจ
ก็ชื่นชมกันไปแล้วก็เสียดงเสียดาย
ส่วนใหญ่ก็บอกว่าคิดถูกแล้วล่ะในการปิดลงในบางส่วน
เหลือสาขาที่สามารถบริหารจัดการได้ไม่ไหวก็อย่าไปฝืน
ดีกว่าเอาเก็บไว้แล้วก็ต้องปิดหมดเลยขาดทุนหนักกว่าเดิมอะไรแบบนี้
แต่มันก็มีบางส่วนคุณผู้ชมที่เข้าไปวิพากษ์วิจารณ์ในเชิงลบ
เสียหายหายมากมายเหลือเกินนะฮะ
เรื่องของการให้บริการนั่นนี่บ้างอะไรเนี่ย

เดี๋ยวเขาจะให้ทีมฝ่ายกฎหมายไปฟ้องร้องพวก

ทำให้ร้านเขาเนี่ยเสื่อมเสียชื่อเสียง
ข้อความส่วนหนึ่งก็บอกว่าไม่ขอตอบโต้ดราม่าใด
แค่อยากจะบอกไว้ว่าพวกปากวัยมือวัยใส่ร้ายใส่ความไม่มีข้อเท็จจริง
บางคนเนี่ยวันที่มาสารเนี่ยพกความมั่นใจแบบวันนี้มาด้วยนะ
เท่าที่เจอมาเนี่ยไม่เหมือนวันที่มือไวปากไวเลยสักคน
เห็นมีแต่มาขอโทษขออภัยให้เมตตานะจากนี้ขอให้กฎหมายใช้งานได้แล้วกันนะฮะ
แล้วก็ส่วนเงินที่ได้มาหลังจากที่มีการหักค่าทนายความแล้วเนี่ย
จะนำไปบริจาคให้กับมูลนิธิผู้พิการซ้ำซ้อนต่อไปนะครับ